ต่อที่คู่นี้นะคะ ออกงานอีเวนต์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าออกคนเดียวนะคะ แต่ความหวานคุณผู้ชมบอกเลยนะคะ ว่าหวานปี๊ดปาดกะละมังหม้อไหทะลุไป
เลยบอยปกรณ์กับน้องเฟย์พรประวีค่ะ
ล่าสุดเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้นะคะน้องเฟย์ออกงานคนเดียว

แม้จะคนเดียวแต่ตอนสัมภาษณ์ความหวานทะลุมิติไปเลยค่ะ

เฟย์เล่าให้ฟังนะคะว่าเรื่องการรำงานคู่นะ
ก็ให้พี่บอยเป็นคนพิจารณาแล้วก็ช่วยกันตัดสินใจ
ยืนยันว่าพวกเราราคาเบานะคะจ้างได้

น้ำตาลโอ้โห หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ให้ไปเลยค่ะ
คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเขาเรียกกันว่าอะไร
เขาเรียกกันว่าบูบูนี่
บอยบูบูเฟบูบู

จริงน่ารักมุ้งมิ้งมากจริงนะคะ
แล้วใครจะไปคิดว่าตาหนวดบรอยสุดเกณฑ์ของเราเนี่ย
เขาจะกุ้มกลิ่มกับหวานใจเบอร์นี้นะคะ

ไปฟังสัมภาษณ์ดีกว่าคุณผู้ชม
ส่วนใหญ่นะคะก็จะเรียกเป็นแบบคุณ
แต่ว่าบางทีก็จะมีแบบเรียกเรียกอะไรที่ฟังแบบไม่รู้เรื่องบ้าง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
ก็คิดว่ามันน่าจะมาจากเหมือนกับ เวลาพูด
เหมือนเวลาพูดให้มันเหมือนแบบเหมือนเด็กพูดอะไรอย่างนี้มากกว่า
ส่วนใหญ่ก็คือก็พอเรียกมามันก็เรียกตามกันอะไรอย่างนี้
เอ๊ใครเริ่มก่อนพี่บอยมั้ง
เฮ้ยเขินแทน เออนะคนตอบก็เขินคนถามก็ยังเขินเลยอะ
สรุปก็คือเรียกอะไรก็ได้ที่ไม่เป็นภาษา แบบแต่แบบเหมือนเด็กพูดอะไรอย่างเงี้ย ใช่
คุณก็จะไปล้อเขาตอนคบแฟนใหม่ก็มากันอย่างนี้แหละ

แบบนั้นเลยนะคะ